คะ เพราะว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของแอฟเลยค่ะ
ครอบครัวในที่นี้หมายถึงคุณพ่อคุณแม่

ขอบคุณค่ะ

จะ อิน คน มีลูกเนาะ ต่อที่เรื่องน้องปีใหม่ได้ เป็น พรี เซนเตอร์ ค่ะ มายัง ไงคะ พรี เซนเตอ ร์ เป็นยังไง บ้างคะ โอ้ งานใหญ่เหมือนกันอืม รับ ทรัพย์ คือ

ไม่ได้มองว่ามันเป็นใหญ่หรือโตเงินมากหรือเงินน้อยอะไรแบบนี้
ค่ะ แต่รู้สึกว่าดีใจที่เขาได้งานอะไรที่เหมาะกับเขาค่ะ
คืออย่างในเรื่องโฆษณามันก็เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเด็กอะไรแบบนี้
เราอยากให้เขาได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเอง

คือแบบร้องเพลงเต้นเล่นอยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าได้งานที่มันตรงกับคาแรคเตอร์เขาหรือเหมาะกับวัยเขา

เราไม่ได้อยากให้เขาแบบไปฝืนยืนขายของอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเขาอะไร
เป็น ยังไงบ้างเตรียม ตัวยังไง บ้างตื่นเต้น ไหม อะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมตัว เออยังไงบ้างคะ acting หรืออะไรอย่างงี้

ค่ะเพราะรู้สึกว่าคือเด็กเขามีธรรมชาติในการแสดงออกมากอยู่แล้ว
เผลอๆจากความเป็นธรรมชาติมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ ก็ไม่ไม่ได้รู้จะสอนอะไรเขาอะ
ค่ะเพียงแต่ว่าก่อนไปถ่ายมีการเตรียมตัวเยอะมากค่ะ
เพราะว่าคือในหนังมันจะต้องทั้งร้องเพลงเอง
คือเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์โฆษณาใช่ไหมคะ
คือมันต้องร้องเพลงแล้วก็ต้องเต้น
คือในในโฆษณาอาจจะเห็นว่าเต้นนิดเดียว
แต่จริงๆอะไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ

เป็นทางการแบบจริงจังอะครั้ง แรกค่ะ อืม

พอไปดูเขาเรียนเต้นแล้ว
คือแววว่าจะไปได้ดีหรือไม่อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยเราเห็นแล้วเรา happy ตรงที่ว่า

เฮ้ยจะต้องมาเตรียมตัวก่อนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย

เอ้ยนี่ไงที่อยากเรียนเต้นได้มาเรียนแล้ว
ปกติแม่ไม่ได้ไปเรียนอะไรอย่างงี้ค่ะ

ตอนถ่ายเขาก็แบบแฮปปี้มาก

คือจากเรื่องที่แบบบางอย่างจะดื้อ
เช่นแบบให้นอนกลางวันนะคะ

ถ้าไม่นอนเราจะไม่ได้ถ่ายตอนบ่ายนะลูก
หลับเลยค่ะ ทานข้าวเสร็จหนูจะนอนแล้วค่ะอย่างเงี้ยโอ้โฮ
เพื่อจะแบบอยากจะได้กลับมาทำงาน
เห็น เห็น ตัวเองแล้วเขาว่ายังไง บ้าง ชิ้นนี้ของ เขาไหมคะอืม ก็เปิดให้ดูค่ะ
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ก็ดูซ้ำนี่แหละค่ะก็ ก็
ของปีใหม่อย่างเดียวก็น่าจะเป็นร้อยวิวแล้วมั้งคะ

ดู เอง จ แล้วนอกจากตัวนี้มีมาเข้ามาเยอะไหมคะ

แต่ว่าอย่างที่บอกก็ดูความเหมาะสมว่ามัน

น้องต้องทำอะไรที่มันฝืนธรรมชาติหรือเปล่า

ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวแม่ทำเอง ค่ะ ตัว น้องมีบอก
เองไหมคะว่าคุณแม่คะอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ งานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้บอกว่าอยากทำอีกแต่ว่า
แต่พอมีอะไรติดต่อเข้ามาเราก็จะถามเขาว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
อาจจะคล้ายๆเดิมยังไงอะไรอย่างเงี้ยลูกอยากทำไหมเขาก็จะบอกว่าอยากค่ะ
คือเขารู้สึกว่าการไปทำงานมันสนุก ค่ะ ก็เลยเหมือนขึ้นแท่นซุปตาน้อยตัวจริง
คือแต่แอฟก็ไม่ได้แบบปักใจว่าเขาจะชอบด้านนี้ไปตลอด หรือว่าจะเอาดีทางนี้อยู่อะไร
เพราะแอฟก็เข้าใจว่าเด็กอะค่ะวัยแต่ละวัยช่วงวัยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
คือเราก็ไม่รู้โตขึ้นถ้าเขาเกิดจะแบบขี้อายไม่อยากทำ

ตอนนี้เขาสนใจหรือชอบอะไรด้านไหน
ไม่ว่าจะเป็นแบบเนี้ยบันเทิงดนตรีกีฬาวิชาการ
ถ้าเขาชอบด้านไหนแอฟก็พร้อมสนับสนุนแค่นั้นเอง

พอดีว่าพี่สงกรานต์เขาโพสต์ถึงลูกสาว

รู้สึกว่าแอฟต้องแบบปัดฝุ่นเยอะ นะคะ
แล้วก็คือต้องแบบทุ่มเทพลังและสมาธิทั้งหมดมาที่งานและลูก
ตอนนี้คือมันสองอย่างก็จะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนำก็ยาก
คือสำหรับแอฟมันสำคัญมากๆในชีวิตแอฟช่วงนี้ทั้งสองอย่างเลยเพราะฉะนั้น
อะไรที่มันแบบมันไม่ได้ส่งเสริมในในในตอนนี้ค่ะแอฟก็จะพยายามไม่ไม่ไม่โฟกัสนะคะ
มีคนมาบอกหรือเล่าให้พี่แอฟฟังบ้างไหมคะ
คนใกล้ตัวจริงๆไม่ค่อยมีอะค่ะ
แล้วเขาก็เขาก็อาจจะรู้ว่าตอนนี้แอฟกำลังแบบเครียดอยู่อะไร

อยู่อะค่ะ แสดงว่าเราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องความที่
หลาย ๆ คนมองคิดอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ไม่ค่ะ

แค่เรื่องละครแอฟก็เครียดอยู่แล้ว
แล้วก็บวกกับเรื่องลูกก็เครียดอันนี้ก็ต้องยอมรับเลย
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เพิ่งเปลี่ยนแปลง

ว่าลูกเข้าใจแล้วว่าเรามาทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร
เขาก็เขาก็ไม่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเมื่อไหร่คุณแม่จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้ว ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเขาก็จะเป็นแบบเปลี่ยนแนวแล้ว
เป็นแบบคุณแม่ทำอะไรวันนี้คุณแม่ถ่ายฉากอะไร
วันนี้คุณแม่ขับเครื่องบินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะไปด้านนั้นไปก็เลยทำให้เราเราเบาใจขึ้นเยอะว่า
การที่เราออกมาทำงานแล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบ
กับลูก เวลาที่จะพาน้องไปเจอกับทางครอบครัว คุณปู่คุณย่านี่ยังเหมือนเดิมไหมคะ?

แล้วแต่ว่าจะนัดกับคุณปู่คุณย่ายังไงใช่ไหม ใช่
ค่ะ ปกติไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะที่แอฟเครียดเรื่องการทำงานและลูก
เพราะว่าเราไม่อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับลูกให้มันเปลี่ยนแปลงเลย
หมายถึงว่าเราจะไม่ให้เกิดผลกระทบใดกับลูกเลย
เราต้องมีเวลาให้ลูกเท่าเดิมเหมือนเดิม
เรียกว่าปกติไม่ได้คิวยากอย่างที่เขาแซวหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ

ดีใจค่ะ แฮปปี้มากวันนี้ค่ะ
ก็เหมือนห่างหายจากบรรยากาศแบบนี้ไปนานนะคะ
แล้วก็หลังจากเราเริ่มได้ถ่ายทำไปสักนิดหน่อยก็ประมาณสิบคิวเนี่ยค่ะ
ก็วันนี้ก็ถึงเลิกได้บวงสวงก็
มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นแบบอย่างเป็นทางการ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็รู้สึกมีความสุขค่ะ
วันนี้ก็เริ่มมีแฟนคลับบ้านคู่ต่างๆมาแล้ว
สำหรับพี่แอฟกับพี่ต่อที่คนจิ้นตั้งแต่ตอนเริ่มถ่าย teaser อ๋อจ
สำหรับแฟนคลับแอฟจะเจอหรือไม่เจอก็เป็นการแบบ
Support ซึ่งกันและกันมาตลอดค่ะ
แต่เริ่มมีใครขับแบบบ้านคู่อะแบบบ้านต่อเอฟอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
เริ่มเชียร์เป็นเหมือนจิ้นกันแล้วที่ยังแบบว่า

อันนี้ไม่ทราบเรื่อง ตั้งรับบ้านคู่ไงบ้างคะ
บ้านคู่ คู่จิ้นเลยอะ

เอาเป็นว่าตอนที่เคยเล่น

หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของไม่รู้นะความรู้สึกแอฟนะคะ

ถ้าเล่นด้วยกันมันก็ควรจะต้องมีเคมีบางอย่าง

มันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับแอฟอะค่ะ
คือถ้าคนดูดูแล้วไม่เชียร์

เพราะว่าแค่แบบยังไม่ได้ออกอากาศก็
คนก็มีแล้วมีชื่นชมแล้วมีจิ้นแล้วอย่างนี้

ก็ขอบคุณทุกการสนับสนุน

นี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็รับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ มีโอกาสได้เข้าฉากบ้างยังคะกับต่อ เป็นไงบ้างคะกับการทำงานร่วมกับรุ่นน้องจริง มีค่ะมี ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าว่าต่อ คือเป็นคนน่ารักมากเป็นนัก
เรื่องเบสิกทั่วไปคือการเป็นนักแสดงที่ดีมีวินัยทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยต่อเขาเต็มร้อยอยู่แล้ว
แต่ว่านอกจากนั้นคือสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดคือ
คือบางทีเราก็แบบหายไปนานอาจจะต้องมีช่วงแบบเคาะสนิมบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้เข้าที่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะก็

เหมือนเกาหลีไหมคะแบบว่าได้ดูตัวอย่างแล้วมันแบบเกาหลีเกาหลี เหรอคะเอา
ไว้ให้คนดูตัดสินแล้วกันค่ะแอฟก็ไม่แน่ใจ
มากค่ะน้องปีใหม่ บอกว่าวิดีโอคอลตามแม่กลับบ้านตลอด อ๋อตามตลอดค่ะ
ตามแบบหลังเลิกเรียนก็คือตามยิกเลยค่ะ
แต่ว่าพอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีโอกาสแบบได้พาพอดีวันหยุดไงคะวันหยุดโรงเรียนก็เลยพาเขามากอง
ให้เขามาเห็นว่า ว่าเวลาแม่หายไปหายไปที่ไหนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะได้หายห่วง
ตอนนี้ก็เลยไม่กังวลวันนั้นมาไม่เจอพี่ต่อค่ะแต่เจอทุกคนแล้ว
ล่าสุดเห็นน้องปีก็มีความแบบงอนคุณแม่ เออสัญญา ออกมา ร้องไห้เลย คุณแม่ สัญญา
ซึ่งคุณแม่ไม่ได้รู้ตัวเลยค่ะตอนแรกค่ะ ตอนนี้ดีกันแล้วนะ
เหตุการณ์ยังไงครับไปผิดสัญญาอะไรน้องปี
เขาอยากจะทำให้คุณแม่ภูมิใจในวันโชว์จริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาทิตย์ที่สองก็แม่ก็อารมณ์หนึ่งก็ไม่ได้คิดว่ามันซีเรียส
แต่ว่าค่ะแล้วก็สองคือผู้ปกครองทุกคนอยู่พ่อแม่ทุกคนอยู่
ปีใหม่จะเป็นคนเดียวที่แม่ไม่อยู่ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ก็กลัวลูกจะแบบใจเสียเวลามองลงมาจากเวทีเราไม่เจออะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าเดี๋ยวเห็นหน้าแม่ก็ดีใจเองแหละเปล่าค่ะ
คือเขายึดเอาคำแบบที่เขาสัญญาไว้กับแม่เนี่ยมากกว่าที่จะเห็นหน้าแม่
เขาก็เลยแบบผิดหวังร้องไห้ด้วยความผิดหวังว่าอยากจะทำสบาย
ใจมากค่ะน่าเสียเลยค่ะแบบ ใจหายไปถึงตะตุ่มไม่ได้เป็นอย่างนี้นานแล้ว
ก็คือแบบรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วเราผิดจริงเราก็บอกลูกก็ขอโทษลูกค่ะ

ง้อยังไงอะคะก็พยายามหลายอย่างให้ ให้ทุกคนช่วย
แม้กระทั่งพี่เปิ้ลเลยค่ะก็ช่วย

เขาก็จะมีวิธีพูดกับลูกอะไรอย่างนี้

หลังจากอธิบายแล้วเข้าใจใช่ไหมปีใหม่เป็นคนเหมือนเป็นเด็กที่เข้าใจอะไรได้ง่ายไม่ยาก ก็
ค่อนข้างเข้าใจแต่ก็ไม่ใช่ภายในวันนั้นนะคะ ต่อไปต้องแบบว่า ใช่
คือจริงแล้วเราจำได้เราไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นคนขี้ลืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเวทกันในใจแล้วว่า
ระหว่างแบบรักษาสัญญากับยังไงเขามองแล้วเขาเห็นหน้าแม่
มั่นใจในตัวเองคิดว่าเขาต้องดีใจอะไรที่เห็นหน้าแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏไม่คือเขารู้สึกว่าไม่เห็นตอนนั้นก็ไม่เป็นไร
คือเราไม่ได้คิดว่าลูกเราจะแบบโตแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะว่าถึงแม้เห็นเขาตัวเล็กแค่นั้นเราก็ต้องแบบ
ก็ต้องใช่ก็ต้องฟังแล้วก็ต้องเชื่อใจต้องเชื่อใจ
คือตลอดเวลาเราฟังค่ะแอฟเป็นคนฟังลูกตลอด
แต่ว่าบางทีเราไม่ได้เชื่อใจไงว่าเขาจะไม่ใจเสียจริงใช่ไหมอะไรอย่างนี้
จริงคือเขาทำได้ ใช่ค่ะใช่